เรื่องของควายหลุดครับมีอีกแล้วครับทีนี้ไล่ควิดชาวบ้านชุลมุนเหมือนกันเกิดขึ้นที่จังหวัดลำปางครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูนะครับตอนที่เขาไล่ต้อนกันเนี่ย
แล้วมันอายุแค่สี่เดือนนะเป็นตัวผู้คุณเขียนมาสอน ที่อำเภอกเกาะคากู้ภัยก็ต้องไล่จับกันยี่สิบกว่าคน
ใช้ยาสลบถึงสองเข็มนะคะ เข็มแรกนี่เอาไม่อยู่นะคะ อืม ใช่ โอ้โหมันก็ไปของมันเรื่อยเลย ทั้งบนถนนทั้งหน้าโรงเรียน ในหมู่บ้านนะครับไล่ไปเรื่อยนะครับชาวบ้านที่ถูกขวิดเนี่ยบางคนก็แขนหักไหปลาร้าหักก็มี วิ่งชนรถจักรยานยนต์เขาเสียหายก็มี ตามไล่กันนานกว่าหนึ่งชั่วโมงอะนะฮะกว่าจะไปเจอตัวนะครับแล้วก็ไปหยุดมันได้นะครับเพราะว่า

ไม่อยู่ จนต้องตัดสินใจยิงเข็มที่สองครับ ยิงเข็มที่สองมันถึงจะสงบลงนี่เข้าไปแล้วดอกหนึ่งยังเอาไม่อยู่นะ ค่ะ โอ้
อย่างว่าหนังมันหนาด้วย นะฮะ พอเข็มที่สองก็เริ่มซึมซึมแล้วก็หยุดนะครับก็จับได้ ค่ะ สงสาร
เข้าร่วมในการจับควายที่หลุดออกจาก คอกเลี้ยงแต่ควายนี่มันมีนิสัยที่ดุร้ายไล่ขวิดชาวบ้านได้รับบาดเจ็บก็เลย นำกำลังเข้ามาสนับสนุนแล้วก็ในการยิงยาสลบในครั้งนี้ครับ
ตอนนี้ยิงไปกี่ชุดนะฮะ อ๋อยิงไปสองสองสองชุดครับ ชุดแรกอ่า มันโดนระยะข้างมันระยะอาจจะเข้าไปบลึก
ก็เลยทำมันซึมแล้วก็มีชุดที่สองก็เริ่มทำให้สงบลง โดยก็ใช้ยาตาม น้ำหนักตัวสัตว์ก็ทำให้ยามันออกฤทธิ์ช้าลง
คือซื้อมาปรากฏว่ามัดเอาไว้แล้วเชือกมันขาด
ทีนี้วิ่งตะเลิศเลยก็เป็นอย่างที่ท่านเห็นนั่นแหละครับ
คนที่บาดเจ็บก็ไปแจ้งความเอาไว้แล้วที่สพเกาะคา
เพราะว่าต้องเรียกร้องค่าเสียหายกับเจ้าของนะฮะ
คือชาวบ้านที่ทราบข่าวก็สงสารนะพยายามติดต่อขอซื้อต่อ
แต่ว่าเจ้าของเขาบอกว่าเขาไม่ได้ซื้อมาขาย
เขาก็ซื้อมาเลี้ยงนี่แหละมันเพิ่งสี่เดือน
ไม่ได้ว่าจะเอาไปขายโรงฆ่าสัตว์อะไรยังไงเขาก็เลยไม่ขาย
ที่เหลือก็ต้องชดใช้กับผู้ที่บาดเจ็บกันไป